คุณผู้ชมครับตามกันต่อกับเรื่องของคดีบอสวรยุทธ์อยู่วิทยานะฮะ
ท่านนายกเองก็ยอมรับเหมือนกันว่าตัวท่านเองก็ยังคงสงสัยในคดีนี้อยู่หลายประเด็นด้วยกัน
แล้วก็มีข้อเรียกร้องว่าให้ท่านนายกนั้นใช้อำนาจที่มีอยู่สั่งให้มรื้อคดีขึ้นมาใหม่
ค่ะ นะส่วนวันนี้เองก็มีการประชุมของตำรวจแล้วก็ทีมงานที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้โดยเฉพาะการชันสูตรศพของนายจารุชาติมาศทองครับช่วงบ่ายที่ผ่านมาพลตำรวจโทประจวบวงสุขนะฮะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าประชุมร่วมกันกับตำรวจกองปราบตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยแพทย์จากภาควิชานิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ครับเพื่อสรุปคลี่คลายคดีนี้ให้เกิดความกระจ่างต่อสังคมหลังจากเมื่อวานมีการดำเนินการสั่งอายัดศพของนายจารุชาติมาศ
พยานปากเอกในคดีบอสอยู่วิทยาตำรวจไปถึงงานศพเลย
ก็กำลังจะเผาไม่ได้เผาขออายัดศพกลับมาก่อนนะฮะ
ชนสูตรใหม่อีกรอบที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
ทำงานของคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
การทำสำนวนคดีของในบอสนะฮะ
คือมีพลตำรวจโทจามรุวัฒน์วัยสยะ
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธาน
วันนี้ที่ประชุมมีการเรียกเจ้าหน้าที่จากสำนักงานกฎหมายและคดี
ชุดที่รับเรื่องมาจากอายการเข้าให้ข้อมูล
เพื่อสักถามตั้งแต่ขั้นตอนของการรับความเห็นทางคดีจากอายการ
การตรวจสอบข้อเท็จจริงและการประมวลผลการตรวจสอบเสนอตอบ
พลตำรวจโทเพิ่มภูมิชิดชอบผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ให้มีความเห็นทางคดีสั่งไม่แย้งอายการนะซึ่งสั่งไม่ฟ้องเด็ดขาด
นายวรยุทธ์ในทุกข้อหา โดยข้อมูลที่ได้จากการฟังคำชี้แจง
วันนี้พบว่าคณะทำงานดังกล่าวได้ใช้เวลาพิจารณาสำนวนและความเห็นไม่ฟ้อง
นานกว่าสี่เดือนโดยมีการหยิบยกมาพิจารณาซ้ำหลายครั้ง
ก่อนจะมีความเห็นทางคดีเห็นพ้องกับอายการแล้วก็สั่งไม่แย้งครับ
ซึ่งคณะทำงานก็เตรียมเรียกพลตำรวจโทเพิ่มภูมิมาชี้แจงต่อไปเร็ววันนี้
เพื่อสอบถามเหตุผลที่ใช้ดุลยพินิษฐ์ไม่แย้งอายการ
ขณะที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะฮะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากล่าวถึงเสียงเรียกร้อง
ให้ท่านนั้นใช้อำนาจที่มีสั่งบรื้อคดีใหม่ว่า
กำลังให้คณะกรรมการศึกษารายละเอียดทั้งเอกสารสำนวนคดีก่อน
แต่วันนี้เนี่ยได้ทำให้ทุกอย่างอยู่ในข้อเท็จจริงแล้วก็ดูว่าใครเนี่ยจะเป็นผู้รับผิดชอบ
เพราะว่าได้รับฟังความเห็นจากสื่อนี่แหละครับที่สงสัยในคดีนี้
ตนก็เลยใช้อำนาจสั่งการมาอายัดก่อน

ซึ่งก็ยอมรับส่วนตัวก็สงสัยเหมือนกันนะฮะตามที่หลายคนสงสัยนี่แหละ
แต่ยังพูดไม่ได้เพราะมันเกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรม เดี๋ยวต้องให้เขาศึกษาอยู่ไงกรรมการเขาจะดูอยู่ว่าผมรื้อได้
ข้อเท็จจริงว่าอยู่ในขั้นตอนไหนขั้นตอนไหนแล้วดูดูที่ว่าใครจะเป็นผู้รับผิดชอบ ว่าที่ผ่านมาเท่าที่มีข่าวเนี้ยนายกติดตามข่าวมา นายกเห็นว่ามันมีพิรุธมีข้อสงสัย ตามตลอด ผมยังไม่ตัดสินนะผมอยู่ในใจผมอยู่ ผมพูดอะไรยังไม่ได้ เพราะมันเกี่ยวกับเรื่องกระบวนการธรรม ก็หวังว่าท่านนายกจะทำให้เรื่องนี้กระจ่างแล้วสังคมก็คลายข้อสงสัยได้